ดูเรื่องราวของคุณหมอกฤษไทยที่คุณหมอโพสต์เอาไว้ผ่านเพจสู้ดีวะ

ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณหมอโพสต์เป็นประโยชน์มาก

ทำให้ทุกคนได้ย้อนกลับมาดูชีวิตของตัวเอง

อายุยังน้อยอยู่เลยอายุเพิ่งยี่สิบแปดปี
ตรวจพบเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย

อดด้านขวาหายไปครึ่งนึงเลยอะค่ะ
ไม่สูบบุหรี่นะคะออกกำลังกายตลอด

สร้างโดยคุณหมอกฤษไทยธนสมบัติกุล

เป็นอาจารย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิก

แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่

คนกดไลค์สามแสนกว่าเกือบสี่แสนแล้วนะคะ

คุณหมอออกมาขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้
และบอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรักษา

ซึ่งมีผลข้างเคียงทำให้ปวดหัว
อ่อนเพลียภูมิคุ้มกันต่ำ
โพสต์นี้แชร์ไปเพียงชั่วโมงเดียว

คนไปกดแชร์หลายพันครั้ง
คนไปให้กำลังใจเยอะมากจริง
แต่อยากให้ย้อนไปดูโพสต์แรกของคุณหมอค่ะ

เล่าประสบการณ์ป่วยมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
รู้ตัวอีกทีปอดหายไปครึ่งหนึ่งทั้ง
ทั้งที่ใช้ชีวิตดูแลตัวเองเป็นอย่างดี

สอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รุ่น ห้าสิบหก
เรียนจบหมอในเวลาหกปีครบตามเวลาไม่ขาดไม่เกิน
จากนั้นก็เรียนต่อเฉพาะทางอีกสามปี
สาขาเวชศาสตร์ครอบครัว

ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

ก็ไปศึกษาสาขาเฉพาะทางอีกอันนึง

และเรียนปริญญาโทวิทยาการข้อมูลคณะวิศวกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อีกใบไปพร้อมกัน
โอ้โหการเรียนของคุณหมอยอดเยี่ยมมากจริง
ผ่านไปสามปีจบแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ครอบครัว
และปริญญาโทวิทยาการข้อมูลค่ะ
บรรจุเป็นอาจารย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิก
และสถิติศาสตร์คลินิกภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว
แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่

ในวัย ยี่สิบแปด ปี คุณหมอกำลังมีอนาคตที่สดใส
แต่สุดท้ายคุณหมอทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
ตรวจเจอมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
คุณหมอโพสต์ภาพเอ็กซาเรย์ปอดค่ะ
ภาพนี้นะคะ ปอดด้านขวา หายไปครึ่งหนึ่ง
มีก้อนเนื้อขนาดใหญ่แปดเซนติเมตร
มีน้ำในปอดมีก้อนเล็กในปอดด้านซ้ายอีกหลายก้อนเลยค่ะ
แล้วก็ปอดด้านขวาด้านบนนะคะก็มีก้อนเล็กเหมือนกัน
คุณผู้ชมคะไม่สามารถผ่าตัดเอาก้อนนี้ออกแล้วหายนะคะ

หมอกฤทัยบอกว่าคืออาการเริ่มแรกมันแค่ไอเลยอะค่ะ
ไอมีเสมหะไอแห้งตรวจโควิดก็ไม่ได้เป็นโควิด
ก็ไปรักษานึกว่าเป็นกรดไหลย้อน

ออกกำลังกายได้ทำงานได้
มีแต่เรื่องไอนี่แหละที่ไอไม่หายสักที
ก็เลยตัดสินใจไปตรวจสุขภาพอย่างละเอียดปรากฏว่า
อดข้างขวาเหลืออยู่ครึ่งเดียวและนั่นคือมะเร็ง
และมะเร็งลามไปที่ก้านสมองเราด้วยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปที่คุณหมอกฤษไทยนะคะ
คุณหมอบอกว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการรักษานี่คือเพิ่งตรวจเจอได้เดือนเดียวนะคะ
ตอนนี้สภาพจิตใจครอบครัวก็คือเหมือนกับเพิ่งผ่านพ้นจุดวิกฤตกันมาแบบทุลักทุเล
คุณผู้ชมคะเรื่องของมะเร็งปอดเนี่ย
ในแพทย์มนูลีชเวงวงหัวหน้าหน่วยโรคทางด้านระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธ
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเลยนะคะว่าปัจจุบันนี้โรคมะเร็งปอด พบมากขึ้นทุกปี
สถิติล่าสุดก็คือ สองหมื่นสามพัน รายต่อปี
เสียชีวิตปีละประมาณ สองหมื่น ราย คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ส่วนมากจะเจอในผู้ป่วยอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยอายุไม่เกิน สามสิบ ปีก็เจอเหมือนกันแต่เจอน้อยนะคะ
อย่างกรณีของคุณหมอกฤษไทยที่โพสต์เนี่ยค่ะก็ถือว่ายากจริงๆที่จะเจอว่าโอ้โหเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
ด้วยวัยเพียง ยี่สิบแปด ปี มะเร็งปอดเป็นโรคที่เจอเยอะมากในต่างประเทศ
สูงเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะแต่ในไทยเนี่ยคืออันดับสองรองจากมะเร็งตับนะคะ
ผมว่ามันก็ขึ้นทุกปีนะครับนะเมื่อจำนวนคนที่สูงอายุก็มากขึ้นนะ แล้วก็ คนก็อยู่นานขึ้น
การที่เจอมะเร็งปอดก็เป็น เรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าในต่างประเทศนะครับ
มะเร็งปอดเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของมะเร็งทุกชนิดนะครับ
ในบ้านเราเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ามะเร็งปอดเป็นอันดับสองนะครับค่ะ
รองจากมะเร็งตับแต่ที่โรงพยาบาลเอกชนอย่างโรงพยาบาลผมเนี่ย
มะเร็งปอดเป็นอันดับหนึ่งทั้งผู้ชายและผู้หญิงมานานแล้วครับ
คุณหมอมนูลก็เลยบอกว่าใครที่มีอาการไอแล้วไอแบบเรื้อรังเนี่ยค่ะ
อย่าปล่อยนะคะให้ไปตรวจอย่างละเอียดเพราะว่ามะเร็งปอดส่วนใหญ่เวลาเจอเนี่ย
คือชอบไปเจอแบบ ระยะรุนแรงแล้วระยะสุดท้ายแล้ว
แล้วพอไปเจอระยะที่มันรุนแรงแล้วเนี่ยมันก็ยากในเรื่องของการรักษานะคะ
ที่เรานำมาเล่าให้ฟังก็อยากจะส่งกำลังใจไปให้คุณหมอกฤษไทย
คุณผู้ชมลองไปดูได้นะคะในเพจสู้ดีวะ
อ่านแล้วจะรู้เลยว่าโอ้โหชีวิตของคนเราเนี่ย
มันไม่แน่นอนจริงแล้วเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมากจริงค่ะ